ข่าวต่อไปนี้เป็นการตอกย้ำได้อย่างหนึ่งว่า
เราไม่ควรมองคนแค่รูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าการแต่งกาย
มันยังมีคำว่าผ้าคิริ้วห่อทองอยู่จริง
ผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวมซอ

เดินเข้าไปที่ร้านทองขอซื้อทองคำห้าบาท
แล้วควักเงินสดหนึ่งแสนบาทออกไปซื้อทองคำ
เงินสดนะ ถูกต้องเขาบอกว่าที่แต่งตัวแบบนี้เพราะว่า
โจรคนร้ายจะได้ไม่สนใจเขาว่าเขามีหรือไม่มี
อันนี้อันนี้ก็จริง แต่เหตุผลสำคัญคือ

ก็เลยเอาเงินสดไปซื้อทองลายเดิมเพื่อไม่ให้เมียด่า
คือคนนี้ผู้ชายคนนี้ คนนี้
คือคนนี้เขาเป็นผ้าคิริ้วห่อทองของจริง
เพราะว่าเสื้อเขาขาดวิ่นเหลือเกิน ดูดูด้านหลังดิ
ดูเสื้อเขาดิ คือมันไม่ต้องใส่ขาดขนาดนี้ก็ได้ไหมอะ

คือเอาจริงนะถ้าเกิดแบบนี้เข้าไปคนก็คิดว่า

ไม่คิดว่าจะมีเงินเยอะขนาดนี้แถมเป็นเงินสดอีก

นายสงกรานศึกษาธรรมคนนี้อายุห้าสิบหกปี
อยู่ที่มรยองอาชีพเขาคือเป็นพ่อค้าขายขนมไทย
ขายส่งขายปลีกตลาดบ้านค่าย
คือเป็นเสียเป็นเจ้าของเอาง่าย
ซึ่งช่วงตีสองของเมื่อวานเนี่ยเขาไปขายขนมตามปกติ
ใส่สร้อยคอทองคำหนักห้าบาทพระเลี่ยมทองแหวนทองอีกสองวง
แล้วสร้อยข้อมือทองคำห้าบาทของเขาเนี่ยลายโลเล็กซ์เนี่ยมันหาย
มันหายไปเดินหาทั้งตลาดก็หาไม่เจอ
ไปแจ้งความที่โรงพักแล้วก็ดีตำรวจบอกว่า
รีบไปดูซิร้านทองซิเผื่อมีคนร้ายเอาไปจำนำ

นายสงกรานก็รีบไปสอบถามร้านทองในตัวเมืองทุกร้านเลยนะที่ระยอง
พอไปถึงร้านทองโพสุวรรณตลาดแม่แดงแล้วก็ไปที่ร้านทองเพชรสุวรรณ
คือถามทุกร้านก็ยังไม่เจอนะฮะทีนี้พอเดินเข้าไปที่ร้าน
คนก็ตกใจเอ้าทำไมคนนี้เดินเข้ามาหน้าตาหมองค้ำแบบนี้ผอม

คือเอาจริงเชื่อว่าคนที่ร้านก็จะต้องระวังระวังเหมือนกันว่า
ตกลงเขามีจุดประสงค์อะไรในการเข้ามา
ต้องขออภัยเขาคงคิดว่าจะมาป้นหรือเปล่า
เขาคิดแบบนั้นนะฮะแถมเสื้อผ้าก็อย่างที่เห็น
มันสมขาดขาดจะหลุดไม่หลุดแหล่อยู่แล้ว

ตอนแรกเข้าใจว่าขาดแบบรุ่ยเป็นรูนิดหน่อยอันนี้ขาดเลย
ด้วยความที่สะพายกระเป๋านานแล้วมันก็มันก็ขาดนะฮะ

นายสงกรานคนนี้เขาไม่สนใจสายตาใครนะ
เดินไปหาคนนี้คือเท่าแก่ร้านทอง
คือนายชะนนนัทนะฮะสิทธิสารพาน

เท่าแก่ครับคือผมมาทำทองหาย

คือไปถามร้านทองยี่สิบล้านก็ไม่มีใครเจอ
ก็เลยมาที่ร้านนี่แหละนะฮะ
แล้วเจ้าของร้านทองเขาบอกเขารับปากนะเดี๋ยวจะถามร้านอื่นให้
ว่าเจอหรือเปล่าไปฟังเสียงเขาหน่อย
มาขายของที่ตลาดสดบ้านค่าย
ส่งไปส่งมาส่งตามรถตามนั่นเดิน

ใครไปเดินตลาดสดบ้านค่ายไปเจอทองสร้อยข้อมือห้าบาท

แต่ที่แน่ก็คือว่าตอนนี้กลับบ้านไปภรรยา
คือจะไปซื้อทองแล้วให้เจ้าของร้านอย่าบอกเมียนะ
แต่ออกข่าวเนี่ยตอนนี้เมียพี่เขาดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้

ว่าสามีทำทองหายเอากลับไปบ้านเคลียร์กันเอง
นักข่าวก็ช่างแบบว่ารู้นะว่าเขาจะไปมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
พอคุยกับเจ้าของร้านทองเสร็จนายสงกรานไม่พูดพร่ำทำเพลง
ควักเงินสดหนึ่งแสนบาทซื้อทองห้าบาทลายเดิม
นั่งแบงค์นับยืนนับแบงค์พันหนึ่งสองสามสี่จนครบสิบ
คือเขาพูดทีเล่นทีจริงบอกว่ากลัวไม่รู้ว่าหาย
ก็รีบซื้อดีกว่าเดี๋ยวเมียรู้นะ
ใครจะรู้คุณผู้ชมเนี่ยสวมเสื้อขาดขาดสภาพแบบนี้
คือผ้าคิริ้วห่อทองพกเงินหนึ่งแสนไปซื้อทองครับ
เขาบอกว่าเหตุผลที่แต่งตัวอย่างนี้
ต้องการจะไม่ให้คนร้ายสนใจว่าเขามีทองในตัวเยอะ
ว่าเขาใส่ทองห้าบาทมีพาเลี่ยมทองมีแหวนสองวง
นายสงการทิ้งท้ายด้วยว่าแต่งตัวแบบนี้ไม่มีใครสนใจ
และสบายใจที่ได้ทองเส้นใหม่มาแทนเส้นเก่า
กลับไปถ้าเมียถามเมียก็ไม่รู้ว่าทำทองหาย
รู้แล้วค่ะตอนนี้รู้แล้วครับจริงแล้วเราควรจะเบลอหน้าเขาเนอะ
สงสารกลับไปไม่รู้ภรรยาจะว่ายังไง
ก็ดูแลตัวเองดีเอาใครเจอทองไปคืนพี่เขาด้วยนะ